ให้เงินทำงานแทนเรากันต่อไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้พูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวงนะคะ
คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาติดตาม
สองวันทำการนะครับพี่ปิ๊กก็จะหมดปีแล้วนะฮะ
วันนี้เราก็เลยได้มาสรุปภาพรวมซิว่าการลงทุนในสินทรัพย์ต่าง
ตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ หุ้นของประเทศต่างผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เองเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างผันผวนนะ
โอ้โหมีประเด็นทางเศรษฐกิจมากมายเหลือเกินฮะ
มากมายนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องฝั่งยุโรปมีเกิดเบรคซิตนะ
อเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ ได้จากการเลือกตั้งนะครับ มาเลือกตั้ง
เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอีก การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอีก
ใช่ครับนะครับก็เป็นประเด็นที่ทำให้ระหว่างปีเนี่ย
เรามีหลายเรื่องที่น่าติดตามแต่เรามาสรุปผลตอบแทนคุณบริพันธ์
ครับผมก็เมื่อต้นปีนะครับถ้าเกิดเริ่มจากตัวแรก
สั้นนะครับแล้วก็หุ้นกู้ภาคเอกชนเนี่ย
อันนี้ทั้งปีให้ผลตอบแทนเป็นบวกครับ
เป็นบวกนะครับก็ตราสารหนี้ระยะสั้นพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในขณะที่หุ้นกู้ภาคเอกชนนะครับโดยรวมอยู่ประมาณสัก
ก็ถือว่าใช้ได้ นะแต่มาดูพันธบัตรระยะยาวหน่อย ใช้ได้นะฮะ
รัฐบาลอายุ สามถึงเจ็ด ปีครับ ผลตอบแทนติดลบ ศูนย์จุด
หลายคนบอกว่าเฮ้ยลงทุนพันธบัตรติดลบได้ด้วยเหรอ
เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลติดลบได้ไงนิดเดียวหรือเปล่า
รัฐบาลเบี้ยวเหรอไม่ใช่นะ
อันนี้ต้องเรียนว่ามันเป็นการคำนวณโดยใช้ราคาตลาดนั่นเอง ใช่
คือคิดเสมอว่าเราซื้อเมื่อต้นปีแล้วสิ้นปีเรามาขาย
ขายออกคือต้นปีเนี่ยเราซื้อได้อัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรสิบปีนะ
แต่พอมาปลายปีเนี่ยดอกเบี้ยมันขึ้นก็กลายเป็นสองจุดเก้าใช่ไหมฮะ
บอกเฮ้ยคนจะเราจะไปขายราคาเดิม
คนก็ไม่ซื้อ ได้สองต้นเองนะ ไม่ซื้อเพราะเราได้แค่สองต้น
มาปลายปีเนี่ยโอ้ได้ตั้งเกือบสาม
คนอื่นเขาก็ไปซื้อตัวที่เกือบสามดีกว่า
ถ้าเราอยากจะขายก็คือเรา ขายขาดทุนลงมา ต้องยอมขายขาดทุน
จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่ถ้าเกิดมาดูฝั่งสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นนะครับ
โดยเฉพาะอย่างหุ้นไทยนะโอ้โหเป็นปีที่
โอ้โหเรียกว่าเป็นปีทองนะสำหรับนักลงทุนหุ้นไทย
ต้องบอกว่าดูรวมแล้วมีเสน่ห์นะ
แทนเนี่ยสูง น่าจะอันดับต้นๆของสินทรัพย์เสี่ยงเลยนะฮะ เท่าไหร่ เห็นว่าอันดับหนึ่งในอาเซียนเลย อันดับต้ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ของโลกเลยที่ผลตอบแทนอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่คิดจากราคาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะธันวาที่ผ่านมานี่เอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นปีทองสำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นไทยนะฮะ ตั้งแต่ครับ อ่า ใช่ แต่ว่า
ปีมา แต่ในระหว่างปีเนี่ยแน่นอนคนลงทุนเฮ้ย
เดี๋ยวตรงนู้นเกิดเหตุนู่นเกิดเหตุนี่มีความผันผวนอยู่ตลอด
แต่ถ้าคนลงทุนระยะยาวนะครับถือตั้งแต่ต้นปีมาปลายปีนี่
ของไทยเราได้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเยอะมาก ถือว่าเยอะนะฮะผมว่าเยอะ มาก นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมาดูเทียบอย่างอเมริกานะฮะ
เมริกาตลาดขนาดใหญ่เลย
มีการฟื้นตัวนะผลตอบแทนอยู่ได้เท่าไหร่นะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ

ใช้ได้เพราะว่าค่าเฉลี่ยของอเมริกาเนี่ยหรือตลาดใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณสัก
เปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้ถือว่าถือว่าเกินค่าเฉลี่ยพอสม
กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย
ซึ่งอเมริกานั้นก็บอกว่าประเด็นที่เอื้อต่อเศรษฐกิจเขานี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครึ่งปีหลังนี่มีเยอะนะฮะ
โอ้โหมีหลักมีคือว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นภาพการเติบโตของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
การว่างงานต่างนานาเนี่ยการจ้างงานเนี่ยเกือบจะเต็มที่แล้ว ถูกต้องครับ
ดอกเบี้ยมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจร้อนแรงนะ อืม
อีกตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเรื่องค่าเงินครับพี่เป๊ก
เราจะเห็นว่าตั้งแต่หลังเหตุการณ์เบคซิต
ที่อังกฤษโหวตออกจากสภาพยุโรปใช่ไหมฮะ
ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นเรื่อย
ออกจากยูโรแล้วกันมาพักที่ ยู เอส ดอลลาร์ โอ้โห
อันนี้ก็ทำให้ค่าเงินยูเอสเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นมาเนี่ย
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดูอีกประเทศหนึ่งอย่างญี่ปุ่นนะฮะถัดมาเนี่ยก็เห็นว่าผลตอบแทนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูไม่มากนะครับ แต่ถ้าดูรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยเมื่อต้นปีญี่ปุ่นผลตอบแทนไม่ได้เยอะอาจจะติดลบด้วยซ้ำนะฮะ นะครับแล้วก็ เพิ่งมาปรับเพิ่มขึ้นเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่าน ทั้งปีเป็นไง ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูไม่มาก ติดลบด้วยซ้ำ ปลายปี

ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่า และอย่างยิ่งเมื่อกี้เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เบรกซิตเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมฮะแล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็เรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าหมด
พออ่อนค่าปุ๊บส่งออกก็ต้องคึกคัก
ส่งออกคึกคักตลาดหุ้น
ก็คึกคักนะครับของนิเกอีเอง
ก็เลยทำให้ปลายปีบวกมาค่อนข้างร้อนแรง
มาดูทองคำฮะโอ้โหปีนี้ต้องบอกว่าเหมือนเป็นดาวร้ายนิด
นิดนะฮะเพราะว่าเมื่อต้นปีนี้ยังดูแบบ หล่อเหลานะ โอ้โห

ปลายปีมาปุ๊บเรื่องอันนี้ก็เรื่องค่าเงินอีก

ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยราคาทองคำมักจะไปทางตรงข้าม

ก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าหมดเสน่ห์ไป

พอยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเฮ้ยซื้อเพิ่มเลย
เพิ่มนะฮะปรากฏว่าใครที่ลงทุนกลางปีนี้ติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ

แต่ภาพนี้ก็เป็นสิ่งที่เราบอกว่าทองคำเองเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ
มีการขึ้นมีการลงผันผวนพอสมควรเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นตัวที่ชอบข่าวร้ายฮะ

วิกฤตเศรษฐกิจสงครามภาวะเงินเฟ้อสูงเนี่ยทองคำขึ้นได้ดี
ขึ้นได้ดีแต่พอเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะ
ทองคำก็เลยหมดเสน่ห์เพราะว่าถูกขายและเอาเงินไปเข้ายูเอสดอลลาร์
ไปซื้อหุ้นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ทองคำก็เลยปรับตัวลดลงเมื่อครึ่งเมื่อครึ่งปีเนี่ย
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ Property Fund

ที่เราชอบลงทุนแบบมีได้ค่าเช่านะเก็บเงินปันผลค่อนข้างสูง

ช่วงดอกเบี้ยต่ำ เออพอดอกเบี้ยต่ำคนก็ไปหาอะไร
ขึ้นได้ดีนะฮะแต่ว่าพอเมื่อสักประมาณ
ขาขึ้นเนี่ย คนก็เริ่ม move เงินจากตัว property fund ครับ
มาตราสารหนี้ ไทยที่ลงทุนกลางปีเนี่ยติดลบแล้วฮะหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ติดลบประมาณเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะในเรื่องของ
ทุนตัวไหนดีก็กระจายความเสี่ยงไป นะครับลงให้มัน ใช่

ไม่ขี้เหร่นะ แบบไม่ต้องคิดเลยเลยนะฮะ

เพราะงั้นเนี่ยปีหน้ายิ่งต้องมีการกระจายความเสี่ยงมากขึ้น
เพราะตราสารแต่ละประเภทเนี่ยมี

ปีหน้าเราก็มองว่าก็ยังคงต้องผันผวนต่อไป นะครับก็ปีหน้าก็ต้องวางกลยุทธ์กันดีๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็สำหรับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณมิ้นครับผม ค่ะ
ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกกันค่ะ ดู Econ Index ของเราแบบนี้ทุกเช้ารับ
รองว่าลงทุนปลอดภัยมั่นใจแน่นอนห้ามพลาดนะคะ แล้วก็ทุกวันศุกร์เดี๋ยวเรามีมาคุยกันในราย